เลือกแทบตายนะเลือกที่ดีที่สุดที่อยู่สบายที่สุด
แต่น่าเสียดายค่ะเพื่อนบ้านเราเลือกไม่ได้จริง
มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์ระบายความในใจความอัดอั้นทุกอย่าง
ทนไม่ไหวแล้วข้างบ้านเล่นยาช็อตยาเมายา
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเธอมาก่อกวนเธอแบบนี้เป็นประจำ
แจ้งตำรวจแล้วก็ไม่เป็นผล
ข้อความที่เธอโพสต์ลงไปนะเธอบอกเลยเป็นภาพ
ประกอบกับภาพที่เธอมีบาดแผลตามร่างกายตามใบหน้านะ
เธอบอกว่าเพิ่งเจ็บตัวข้างบ้านเล่นยา
แจ้งสอนอมาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีผล
ก็แล้วจนวันนี้มาหาเรื่องอีกแล้ว
พี่เจ็บเขาเจ็บพี่เป็นผู้หญิง

อายุสิบสองขวบเก้าขวบและสามขวบ

แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งห้ามพูดเรื่องเขาเล่นยาคืออะไร

คว่างบ้านคว่างรถทำร้ายคนในบ้านแล้วก็ก่อกวนเกือบทุกวัน
ตำรวจช่วยไม่ได้พี่สู้เองต่อไปแม่จะปกป้องเด็กเอง
แม่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายลูกแล้วเธอก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ว่า
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองแฮชแท็กสนโคคราม
โอ้โหแท็กไปถึงสอนอแล้วจะปล่อยให้คนแพ้ดูแลตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะคะ

พวกบาดแผลต่างใช่ไหมร่องรอยต่าง
ใช่ค่ะทีนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะได้ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ผู้หญิงคนนี้
บอกว่าก่อนเกิดเรื่องนี้เนี่ยเคยทะเลาะกันมาสามครั้งแล้วค่ะ
เรื่องที่จอดรถคือเธอจะจอดหน้าบ้านของเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะ
ที่ไม่ใช่เพื่อนบ้านเจ้าปัญหาเนี่ยนะซึ่งเพื่อนบ้านคนนั้นอะอนุญาต
ทีนี้บังเอิญไอ้ที่จอดตรงนั้นที่เพื่อนบ้านเขาอนุญาตเนี่ย
มันดันอยู่ตรงข้ามกับบ้านของนายบัญญัติปฐุมหรือนายสดคู่กรณีพอดี
แล้วเธอก็มารู้ว่ารถเธอเนี่ยถูกตะปูเรือใบตำจนยางรั่ว
มีรอยหินปลาใส่รถเสียหายและถ้าวันไหนในสดเมานะคะ
ก็จะมาอารวาสหาเรื่องถึงบ้านเลยทีเดียว
เบิ้ลมาเบิ้ลมาแล้วก็มาจอดตรงหน้าบ้านพี่บอกว่าเออประมาณแบบอยากมีเรื่องเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พูดคำหยาบใส่พี่อะไรประมาณเนี้ยเออออกมาแน่จริงก็มาเจอกูอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าไปให้พ้นพ้นก็คือแบบเออไม่ไม่ต้องมาเลยนะแม่งบอกเอออะไรทะเลาะกับผู้หญิงแล้วคิดว่าเก่งเหรอเจ๋งเหรออะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้มามาหาเรื่องลูกน้องพี่ซึ่งซึ่งอยู่ในบ้านนะจนลูกน้องต่อยกับลูกน้องพี่จนลูกน้องพี่ล้มไป
พอลูกน้องพี่ล้มไปพี่ก็เป็นห่วงพูดตรงนะเป็นห่วงลูกน้องแล้วก็เป็นห่วงลูกในบ้านเพราะลูกพี่เล็ก
กัดกัดที่หน้าพี่กัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบเนี่ยกัดกัดแล้วก็พี่ก็เอามือพยายามเอามือปกป้อง
เราก็แบบเราก็กลัวผู้หญิงเราก็หรือว่าทุกคนอะนะ
มันก็จะป้องเอามือมาป้องกันตัวก็กัดที่มือพี่ กัดกัดมือพี่
แล้วคนอื่นเขาเข้าไปแยกบอกว่า
อย่าทำผู้หญิงอย่าทำผู้หญิงเขาอย่าทำเพื่อนบ้านอะไร
ทุกคนก็มาช่วยแล้วก็บอกว่าอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ
อยู่ในหมู่บ้านเราด้วยไม่ได้แล้วนะถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อะไรอย่างนี้
พี่เคยแจ้งตำรวจแล้วแล้วมันมันไม่ได้อะไรอะ
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งสองครั้งแล้วตำรวจบอกแค่ให้พี่ติดกล้องวงจรปิด
พี่ถามถามทุกคนนะว่ากล้องวงจรปิด ให้ให้ติด
แล้วตำรวจจะไม่ช่วยอะไรเราเลยเหรอหรือว่าคน
คือกฎหมายมันมันจะไม่ช่วยอะไรเราเลยเหรอ?
ก็ต้องตอบคำถามนี้ของเขาให้ได้นะคะว่าแล้วตำรวจช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง
แต่ที่โพสต์เนี่ยคือบอกข้างบ้านเล่นยา
แล้วมาอารวาสใช่ไหมใช่มาทำร้าย
รู้สึกไม่ปลอดภัยอืมอ่าแต่ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยก็
เหมือนมันจะเป็นปัญหาเรื่องที่จอดรถด้วย ใช่คือเหมือนก็มีหลายเรื่องอะนะคะ
ที่เธอโพสต์เอาไว้แล้วก็ที่เธอเล่าให้ฟังทีนี้
เราก็ต้องไปถามคู่กรณีด้วยเนาะก็ฟังความให้รอบด้าน
เราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านของนายสดเนี่ยค่ะครับ
ไปถึงยังเห็นรอยเลือดอยู่เลยค่ะอยู่ทั่วหน้าบ้านเลยอืม
ทีมข่าวเราก็พยายามขอเข้าไปพูดคุยกับนายโสดคู่กรณีของผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เจ้าตัวอยู่บ้านด้วยนะแต่ไม่ออกมาตะโกนตอบออกมาอย่างเดียวว่า
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละจนสุดท้ายลูกชายในสดนะคะ
ต้องออกมารับหน้าแทนพ่อก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
ตอนนี้พ่อเครียดอยู่แต่ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าเวลาพ่อเมาอะ
พ่อจะชอบอารวาสเดือนก่อนเคยเห็นพ่อทะเลาะกับนางชะนันทรจริง
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อทะเลาะเรื่องอะไรกับเขาแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังลั่นก็เลยลงมาดูก็เห็นผู้หญิงกับผู้ชายอีกสองคนทะเลาะอยู่กับพ่อ
แล้วพ่อผมอะเลือดอาบเลยผมก็รีบพาพ่อส่งโรงพยาบาล พอดีได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านมันเสียงดังผมก็เลยเดินเดินลงมา ผมนึกว่าเสียงอะไรก็เลยเห็นพ่อโดนตี ก็เลย
ไปห้ามครับ ห้ามเสร็จก็เลยพาไปโรงพยาบาลครับ เพราะว่ามีแต่ พ่อผมโดนอย่างเดียวเลยครับ เข้ามา เยอะมากครับพ่อผมอยู่คนเดียว แต่ว่าพ่อจะชอบกินเหล้าเมาเมา อาละวาดนิดหน่อยครับ
แต่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครอาจจะมีคน ไม่ชอบสักเท่าไหร่นะ
กลับมาก็เคยเห็นครับทีนี้นางสนันทรเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สองปี
เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยซึ่งเบื้องต้นล่าสุดเนี่ยนะคะ
มีการเชิญตัวในสดเนี่ยไปสอบปากคำที่สนโคครามด้วยแล้วก็ตรวจสารเสพติดในร่างกายด้วย
เพราะว่าที่นางชะนันทรโพสต์ไว้บอกว่าข้างบ้านเล่นยาใช่ไหมช็อตยาอะไรต่างเนี่ยค่ะ
ตรวจสอบแล้วนะคะไม่พบสารเสพติดในร่างกายของนายสดนะคะ
เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาที่แจ้งกับนายสดไปเนี่ยก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่จิตใจ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ คือมันมีอยู่สองสามสิ่งนะครับที่มนุษย์เราเกิดมาเลือกไม่ได้หรอก
ค่ะ พ่อแม่อืม เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนร่วมงานอืม
คือเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ต้องทำชีวิตของเราให้สามารถที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ต่างให้ได้ใช่ไหม
โชคดีมากที่มีเพื่อนร่วมงานเป็นคนแบบคุณภาคภูมิ ขอบคุณครับ หวังว่าจะพูดจริง